โรงเรียนนี้หนูรัก
ต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่
ครอบครัว
ที่มีพ่อแม่คือครูและลูกๆคือนักเรียน
พวกเขาจะมาร่วมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก
เอาใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็ก
ในโครงการพิเศษเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุก
ครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษ

เป็นเรื่องราวของโรงเรียนที่อยากให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ
และสามารถนำไปต่อยอดได้
แต่อาชีพที่ว่านี้คืออะไร
และเรื่องราวจะน่ารักแค่ไหน

อาชีพในฝันของหนูก็คืออยากเป็นคุณครูค่ะ

ไทยรัฐวิทยาแปดสิบสองโคกตองเจริญ
ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โรงเรียนของหนูเพียบพร้อมทางด้านการศึกษามากค่ะ
ถึงจะมีกิจกรรมเยอะแต่ว่าคุณครูก็จะหาเวลามาสอน

หนึ่งก็คือเศรษฐกิจพอเพียง
สองก็คือทำน้ำยาล้างจาน

และเราจะเพิ่มเติมกิจกรรมตัดผมนี้เข้าไปด้วยครับ
เนื่องมาจากว่าร้านตัดผมในหมู่บ้านมีอยู่ร้านเดียว
ทีนี้เด็กก็ไปรอนานบางครั้งก็ไม่ได้ตัด
เคยไปรอคิวนานครับ รอก็สามชั่วโมงขึ้นไปครับ

ร้านตัดผมตรงนี้ซึ่งมีอยู่แค่ร้านเดียว

ถ้าจะไปอีกร้านอื่นก็ไกล
เราเคยดำเนินกิจกรรมนี้มาก่อน

เนื่องจากว่าเราขาดอุปกรณ์และขาดห้องเรียน
แต่ก่อนก็มีกิจกรรมตัดผมครับ
แต่อุปกรณ์มันพังมันเสีย
ก็เลยหยุดกิจกรรมไปปีกว่าๆครับ
ก่อนเราก็มาตัดผมกันเอง
โดยคุณครูเป็นคนตัดให้แล้วก็สอนนักเรียนด้วย
แต่ว่านักเรียนตัดก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร

หนึ่งเราไม่มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมนี้
เราต้องใช้หน้าห้องเรียนจัดกิจกรรม
ทีนี้ผ้าคลุมตัดผมก็ไม่มี
กลัวเด็กจะเสร็จผมจะเข้าเสื้อ
เราก็จึงถอดเสื้อออกเพื่อป้องกันเศษผม
ไม่มีเก้าอี้ตัดผมไม่มีหวีไม่มีอะไร
ก็มีแค่แบตเตอเลียนตัวเดียวนะคะ
เราก็จะมีเด็กถือกระจกไว้ให้คนหนึ่ง

ไม่ค่อยจะมั่นใจเพื่อนกลัวตัดไม่ดี
ตอนนั้นผมเฮ็ดหน้าที่ตัดผมให้เด็กน้อยครับ
ปีที่แล้วผมเป็นแบบตัดผมให้รุ่นพี่ครับ
ครูถามว่าไผตัดผมเป็นรุ่นพี่เลยมาตัดให้ครับ
ความรู้สึกมื้อนั้นก็สั่นๆอยู่ครับ
ย้านตัดบ่ถูกครับ ย้านมันแหว่ง
เริ่มแรกผมก็ออกสั้นๆกว่ารุ่นพี่เขาตัดแบงครับ
หน้าตาก็สิบ่ค่อยมั่นใจปานใดดอก
เริ่มตัดก็สั่นๆตัดไปตัดมาก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ผมก็สั่นเหงื่อแตกไปเบิดทั้งตัวเลยครับ
พอตัดไปเรื่อยแล้วก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้น

ตัดเสร็จก็น้องก็ว่าอ้ายมันคือแหว่งแท้ว่าซั่น

แต่สำหรับครูเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
เราต้องทำอะไรที่มันเป็นกิจจัดลักษณะ

มันก็คงจะดีเพราะเด็กได้ฝึกแล้ว

ยังสามารถเชื่อมโยงไปกับกิจกรรมของ

เพราะว่านาตสินเนี่ยเขาจะมีการจัดการแสดง
เวลามีงานกีฬาสีใหญ่ใหญ่
คุณครูเพิ่นก็สิตื่นมาแต่งหน้าทำผมให้เด็กน้อยหลายๆคน
คุณครูเพิ่นแต่งหน้าเฮ็ดผมผู้เดียวค่ะ
เฮ็ดให้นักเรียนเฮ็ดให้คนที่ถือป้ายถือหยังต่างๆอะค่ะ
ถ้าเป็นกีฬาสีใหญ่ๆก็ยี่สิบคนค่ะ
แต่ถ้าเป็นลำปกติก็แปดคนขึ้นไปค่ะ
ก็สงสารครูค่ะเพราะว่าครูต้องตื่นแต่เช้าก่อนพวกหนูมาเตรียมของ

ถ้าหนูได้มีโอกาสฝึกแต่งหน้าทำผม
สิได้แบ่งเบาภาระคุณครูแล้วก็ช่วยคุณครูได้ค่ะ
เวลามีงานก็จะต้องแต่งหน้าทำผมค่ะ
แล้วเพื่อนบางคนแต่งหน้าทำผมเองไม่ได้
ก็ต้องไปร้านมันก็แบบเสียค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ค่ะ

หนูคิดว่าน่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ
จุดเปลี่ยนที่ครูปายมองว่าอยากจะให้โรงเรียนของเรามีร้านตัดผมนะ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะก็เจอกับตัวเองเลยนะคะสำหรับนักเรียน
หมู่บ้านของเรามีร้านตัดผมน้อยใช่ไหมคะ
เขาใช้รถพ่วงข้างพาน้องไปแล้วเกิดอุบัติเหตุแต่แต่ไม่ร้ายแรงนะคะ
แล้วครูปายขับผ่านพอดีเอ้านี่เด็กเรานี่นะ
ก็เลยลงไปช่วยดูแล้วก็โทรเรียกคุณครูผู้ชายให้ไปช่วยดู
หลังจากที่เขามาโรงเรียนปกติก็เลยถามว่าไปทำอะไรกัน
เขาบอกว่าไปตัดผมครับ
อันนี้ก็เลยทำให้เรามานั่งคิดว่ามัน
โรงเรียนของเราน่าจะมีตรงนี้ที่จะช่วยเด็กของเราได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
โรงเรียนอยากได้ห้องตัดผมนักเรียนหญิงนักเรียนชาย

มีสถานที่ เหมือนเหมือนกับร้านตัดผม
มีแต่การตัดผมของผู้ชาย
ปกรณ์ครบ ผู้หญิงสิได้เข้ามาใช้บริการนำแบบ
ตัดผมผู้หญิงไดร์ผมผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
หมายของเราในอนาคตแน่นอนเลยนะคะ

และที่สำคัญซึ่งเป็นทักษะที่เขาสามารถต่อยอดไปในชีวิตของเขาได้ด้วย
ผมเองก็มีความคาดหวัง
ถ้าเด็กนักเรียนได้ฝึกกิจกรรมนี้ไปแล้วเนี่ยอีก

ถ้าเป็นไปได้เด็กที่เก่งแล้ว
ตัดผมให้พอก่อนเกษียณได้ยิ่งดีครับ
หนูจะทำเต็มที่ทำเพื่อโรงเรียนของเราค่ะ
ผมจะทำเพื่อโรงเรียนให้ได้ครับ

สำหรับมื้อนี้เป็นโอกาสที่ดีของผม

ร้านตัดผมร้านเสริมสวยของโรงเรียนหนู

ต้อนรับนะครับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบ
โคกตองเจริญจังหวัดนครราชศรีมาครับ
สวัสดีครับคุณครูนักเรียนสวัสดีลูก

จากวิชาที่เราเรียนแล้วเนี่ย
ทางโรงเรียนก็มีสอนทักษะเรื่องอาชีพ

ที่โรงเรียนทำนะครับก็จะมีน้ำยาอเนกประสงค์ครับ

อันนี้ทำเพื่อจำหน่ายด้วยไหมหรือว่าทำใช้ในโรงเรียนก่อน
ทำใช้ในโรงเรียนก่อนครับเป็นโครงการทักษะอาชีพครับ
แล้วก็มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงไก่ไข่ปลูกผักครับ
เพื่อใช้ใน โครงการอาหารกลางวันใช่ครับ โรงเรียน
แล้วมีอะไรอีกก็มีตัดผม

มีอะไรอีกครูปลายนาฏศิลป์
ใช่ค่ะนาฏศิลป์กีฬาดนตรี
อย่างอาชีพตัดผมเนี่ยใครเป็นคนต้นคิดนะฮะ
ก็ผมได้มารับผิดชอบในส่วนของหลักสูตรสถานศึกษา
แล้วก็ผมก็ทำหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมา

ริเริ่ม มา แล้วแล้วก็หายไปเนื่องจากภาระงานแล้วก็

หมายความว่ากิจกรรมนี้
กิจกรรมนี้มันมันหายไปช่วงหนึ่งครับ

แล้วทีนี้อุปกรณ์ในการตัด
ผมเห็นนั่นน่ะตรงหน้ากระจกนั่นคือห้องจริงเหรอ?

ปฐมตัดก็หอบมาที่อาคารประถม

แล้วก็ใครที่เป็นช่างถือกระจกก็ถือตามไปอย่างนี้
ใช่ครับ ช่วยกันเดี๋ยวก่อนผมถามว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ที่ที่เด็กเรียนแล้วครูเบสครับมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่โรงเรียนก็จะมีเป็นแบตเตอเลี่ยนครับสองตัว

แล้วก็จะมีหวีซึ่งซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้ได้มานานแล้วครับ
ซึ่งชำรุดแล้วก็ขึ้นสนิม ส่วนห้อง

ค่อนข้างเก่าครับแต่แต่แบตเตอรี่นี้
ล่าสุดเด็กลองเอามาใช้นี่คือค่อนข้างมีปัญหานะครับ
เวลาตัดนะครับเจ็บตรงบริเวณหัวนะครับ
ดึงผม ครับ ดึงผมไปเลยค่ะ มันกินไง ใช่ครับ
เขาเรียกแบตเตอเลี่ยนกินเส้นผมอะแล้วบางทีถ้าไม่คมนะ
ถ้าไปไถให้ตรงคอดีไม่ดีบาดอีกต่างหาก

มันกินผมไปเลยครับ มันเจ็บด้วยครับ
เจ็บด้วยครับแล้วยังไงโอ๊ยไหมวันนั้นอะ
ไม่ครับทนเอาครับแต่เกงทั้งเท้าเลยครับ

จริงอะมันมันกินผมมันก็คือมันเก่าจัดจะสิ

ก็คือตั้งแต่ที่มีโครงการแรกแล้วก็ล้มเลิกกันไปสักพักหนึ่ง
แล้วก็มาอ๋อพอลื้อฟื้นก็งัดอีสองอันนี้เข้ามาใช้ใหม่

ที่ขาดก็คือขาดห้องเสริมสวยเลยครับพูดง่าย
ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในห้องทั้งหมดเลยครับ
รวมรวมห้องด้วยครับก็คือ

เด็กถึงจะมีความรู้ที่คงทน
แต่ตอนนี้ของของครัวอย่างที่บอกครับว่า

เก้าอี้ตัดผมก็ไม่มีกระจกก็ไม่มีรวมถึงห้องด้วย
สงสัยไปเล็งห้องเอาไว้แล้วล่ะใช่ไหม

แค่เป็นการเหมือนกับวางว่า

ก็อยากจะปรับปรุงอะไรตรงนี้ค่ะ

ก็อยากได้เป็นอาชีพเสริมให้กับเด็กด้วย

เราเน้นที่ปราชญ์ชาวบ้าน

ก็คือช่วยกันในการในการพัฒนาเด็กครับ
เพราะว่าชุมชนก็มีส่วนในการพัฒนาเด็กด้วยได้เหมือนกัน

เป็นครูอีกอีกท่านหนึ่งครับผม
หนูจริงแล้วนี่ใครเคยฝึกตัดผมบ้างลูกเด็ก

เขาแสดงอาการยังไงบ้างตอนที่เราตัดออกจากร้านเราไปแล้ว
โกรธครับหน้าบูดเลยครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ป่ะ ครับ จริงค่ะ

เดินไปขอโทษน้องครับพี่ขอโทษครับน้องว่า

ครูปลายและจริงนักเรียนหญิงมีการเรียนในเรื่องของการตัดผมอะไรบ้างป่ะ
จริงๆยังยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมค่ะ
ส่วนนักเรียนหญิงก็จะดูแลตัวเองคุณแม่จะตัดให้ที่บ้าน

ครูปลายเอาแล้วอย่างนี้เวลาลงร่ำโรงเรียน
เห็นบอกว่าครูก็เป็นคนที่แต่งหน้าทำผมเด็กอย่างเดียวเลย

นักเรียนไปแสดงสมมุติไปแสดงอย่างนี้กี่หน้ากี่หัว
มากสุดของครูปายนะคะก็คือยี่สิบหก ยี่สิบหกคน
ครูคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะคนเดียวแต่งหน้าทำผม
แล้วเด็กพอแต่งกันได้บ้างไหมครู?
จริงระดับมัธยมแต่งกันได้ค่ะแต่เขาก็จะได้แต่หน้าของเขาไงคะ
แล้วพอไปที่หน้าน้องเนี่ยก็เริ่มไม่มั่นใจ
เพราะยังไม่ได้มีการฝึกแบบจริงจัง
แต่ว่าที่ที่เขาต้องจำเป็นต้องช่วยคุณครูเพราะว่า
เออหนึ่งเวลามันจวนแล้วหรือมันต้องช่วยกันคนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
มาช่วย แต่ก็ถ้าจะแต่งให้เพื่อนเป็นจิตจลักษณะเลย
อะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็ไม่ได้เนอะ ส่วนในเรื่องของผู้ชายเนี่ย ค่ะ
ก็เห็นบอกว่า ในหมู่บ้าน มีกี่ร้านฮะร้านตัดผม

แสดงว่าหนูลูกทุกคนก็ต้องผ่านร้านตะหมานหมด

แล้วมีไหมมีนอกใจตะหมานไหมใครบ้าง

ก็ร้านตะมานนี่เป็นร้านหมู่บ้านใช่ไหมครับ

นี้อย่างเรื่องราวที่เราเห็นวันนั้นนะฮะ

น้องขวัญเหรอลูกเหรอครับวันนั้นขวัญเป็นอะไรถึงได้เกิดอุบัติเหตุเล่าสิ
ผมพาน้องมาร้านประจำหมู่บ้านครับแต่ช่างไม่อยู่ครับ
ผมเลยพาน้องไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ซึ่งระยะทางมันประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับ
ทีนี้มันแล้วรถมันสวนมาครับแล้วผมหักเลี้ยวพอดีครับผมตกใจครับผมเลยหัก แล้วล้มคว่ำไปเลยครับ
แล้วรถคันที่สวนมานั่นก็คือรถของครูปาย
ไม่ใช่ค่ะ ครูปายมาพบค่ะ มาเจอพอดี
ไม่ใช่ครูนะ ครูปลายมาเจอพอดี วันนั้นเจอในสภาพเด็กเป็นไงบ้างครูไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เทกระจาด ได้ได้
ได้รับบาดแผลอะไรตรงไหนบ้าง
มีหมดเลยค่ะหัวหัวเข่า อันนี้คืออุบัติเหตุที่ขวัญเจอ

หนูรู้สึกยังไงบ้างลูกที่คุณครูมาแล้วแบบอยากให้มีวิชาชีพที่ฝึกในเรื่องของการตัดผมแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าถ้าได้ทักษะนี้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนของเรา มันก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการตัดผม

เป็นความฝันรองจากนักฟุตบอลครับ

เป้าหมายสูงสุดของโรงเรียนเราที่มาในรายการตอนนี้คือต้องการอะไรครับ

สำหรับ นักเรียนชายและนักเรียนหญิง

แล้วก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ที่เราทำ
ก็คือน้ำยา สระผมครีมนวดพวกนี้มาใช้จริงในในใน ทักษะตัดผมด้วยครับสระผม

แล้วก็อยากให้สำเร็จจริงนะฮะครูครับ

พร้อม พร้อมครับ

ขอให้โชคดีในการตอบโจทย์สี่ข้อในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับทักษะทางวิชาการหาได้ที่โรงเรียน
แต่ทักษะอาชีพขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนและบริบทในชุมชน
สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง นี้นะครับ
อาชีพตัดผมและอาชีพเสริมสวยเป็นอาชีพที่ครูต้องการมอบให้กับนักเรียน
คุณครูและนักเรียนจะพิชิตโจทย์ให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อได้หรือไม่
เรามาลุ้นกันช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ที่สำคัญของคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ

จะมาสู้เพื่อห้องตัดผมห้องเสริมสวย

ด้วยการพิธีโจทย์ให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อนะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับอุปกรณ์ตัดผมหนึ่งชุด
ทำได้สองข้อรับอุปกรณ์ตัดผมสองชุด
ทำได้สามข้อรับอุปกรณ์ตัดผมและปรับปรุงห้องตัดผม
ทำได้ทั้งหมดสี่ข้อรับอุปกรณ์ตัดผมสองชุดปรับปรุงห้องตัดผม
และปรับปรุงพื้นที่ฝึกอาชีพเลย
ถ้าพร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วขอเชิญครูเบสมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เบสครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่าจะทำเพื่อโรงเรียนให้เต็มที่ครับ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบ
เรื่องที่สองเกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตู
เรื่องที่สามเกมวิ่งสามขากินวิบาก

เรื่องที่ห้านาตสิน
ขอเลือกข้อที่สี่ครับลิเวอร์พูลครับ

ใช่ครับชอบมากครับ ทำไมถึงชอบ

คือได้มีโอกาสดูฟุตบอลครั้งแรกตอนเด็ก
แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในนักฟุตบอลคนหนึ่ง

แล้วก็นักบอลคนนี้ก็ทำให้เชียร์ลิเวอร์พูลตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วปัจจุบันนี้โอเว่นแขวนสตัสไปแล้วนะ

แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักเตะถือว่าเป็นยอดกองหน้าของยุคเลย

นี่เห็นไหมรู้ละเอียดรู้จริงเขารักของเขา

เอาละมันไม่น่าจะยากสำหรับครูเบสแล้วล่ะครับ

ได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปยุโรป

ตัวเลือกที่หนึ่งคริสตศักราชสองพันหนึ่ง

สองพันสี่

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบ
เรื่องเกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตู
เรื่องเกมวิ่งสามขาสุดวิบากและเรื่องนาฏศิลป์
เลือกข้อที่ห้าครับเรื่องนาฏศิลป์ครับ
เรื่องนาตสินนะครับขอเชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นบอกว่านุ่นเข้าชมรมนาตสิน ค่ะ

ปีแล้วค่ะ สี่ปีแล้ว

หนูคิดว่าการรำหรือว่าการร้องนาฏศิลป์เนี่ยยากไหม
ไม่ยากค่ะ ถ้าคนเขาอยากเรียนอยากที่จะสืบสานจริง ๆ
พอรู้จักท่ารำพื้นฐานแล้วนะลูกเนาะ
ถ้ายิ้มถ้าเดินกลายออกอะไรต่ออะไรเรียนหมดแล้วนะลูกเนาะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นมันเป็นท่าพื้นฐาน
ของนาตสินนะครับก็เกี่ยวกับวิชานาตสิน

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถาม
สำหรับเรื่องนี้คือ ท่ารำนี้หมายถึงอะไรตัวเลือกที่หนึ่งกิน ตัวเลือกที่สองพูดตัวเลือกที่สามดีใจตัวเลือกที่สี่เศร้า เรื่องนาฏยศัพท์ภาษาท่าหนูเรียนตั้งแต่ป สี่.
ตัวเลือดที่๓ดีใจ
เรื่อง ก็คือเรื่อง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง เรื่องเกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตู เรื่องเกมวิ่งสามขากินวิบาก เกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตูค่ะ เกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตู ขอเชิญน้องขวัญมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูเคยไปเข้าค่ายลูกเสือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เออประมาณปีที่แล้วนะลูกนะ แล้วมีกิจกรรมรอบกองไฟอะไรไหมลูก เล่นอะไรบ้างลูกเล่นเกมอะไรกันบ้าง ได้ยินมาว่ามีด่านที่ ปีที่แล้วครับ ครับมีครับ สกีบุกครับ
เอามะเขือยาวผูกเอวแล้วก็ตีปิงปองด้วยใช่ป่ะ แล้วเวลาเล่นกิจกรรมนี้ ครับ
วันนี้นะถึงจะไม่ได้เข้าค่ายนะครับแต่
เกมต่อชีวิตของเรามีเกมนี้ให้ขวัญเล่นครับ

เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยด้วย

มีเพื่อนใครสมัครใจจะช่วยน้องขวัญบ้างครับ

นะลูกนะฟังโจทย์และกติกานะครับก็คือ
เลี้ยงลูกปิงปองเข้าประตูด้วยมะเขือยาวจำนวนห้าลูกภายในเวลาสามนาที
ที่ใช้มะเขือยาวตีปิงปองเข้าโกนะครับ
เป็นเกมที่เขาจัดขึ้นทุกปีในงานวันเด็กที่โรงเรียนครับ
แล้วทีนี้เป็นเกมที่สนุกครับ
ผมเชื่อมั่นผมต้องทำได้แน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ใจเย็นใจเย็นสมาธิดี
ได้ริมทรมานที่นี่ครับ
เขาก็เสร็จแม่ง
นี่เป็นให้เกิดลูกภายในวันร้ายมาก
ช้าง ช้าง ช้าง
โอ้โอ้โอ้โอ้
เชียร์หนักเกิน

นั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ

ขวัญเหลืออีกเพียงคนเดียวก็คือน้องน้ำจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำขึ้นมาต่อชีวิตครับ
ตอนนี้สองเรื่องก็คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบสองและเรื่องเกมวิ่งสามขากินวิบาก
เอาเกมวิ่งสามขากินวิบากครับ
เกมวิ่งสามขากินวิบากนะครับขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วิ่งสามขารู้จักไหม

ที่โรงเรียนมีงานวันเด็กก็จะจัดกินวิบากอะไรพวกนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะในเกมต่อชีวิตของเรานะครับจะมีเกมนี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวจะให้จับคู่เล่นเกมนี้พร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ด่านต่างของเรานะฮะมีด่านเป่าแป้งนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอยู่ในแป้งนะลูกนะ

เหรียญอยู่ในแป้งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะลูกนี่ที่อยู่ในแป้ง

เดี๋ยวหนูจะต้องเป่าเสร็จแล้วก็คาบเอาเหรียญไปเพื่อไปซื้อขนมโกแล้วก็เมื่อเสร็จจากด่านนี้แล้วไปที่ด่านไส้กรอก

สามคนค่ะ ค่ะ สามคน

เอาเพื่อนใครอยากจะสมัครใจเป็นผู้ช่วยครับ

มาเลยครับผู้ช่วยครับมาลูก
ระหว่างที่เด็กกำลังเตรียมตัวนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
วิ่งสามขากินวิบากให้ครบทุกด่าน
ภายในเวลาสามนาที
สำหรับการกินวิบากนี้ที่โรงเรียนจัดขึ้นทุกปีเลยค่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่ามันง่ายมากค่ะ

รอพี่เตี้ยมารอพี่เตี้ยมา
ไปเย็นลูกตอน
ไปเลี้ยลูกตอน
ได้

ไปเหยียบลูกโป่งไปเหยียบลูกโป่ง

คู่นี้คิดว่าชิวสำหรับเราเลยไหมเป๊ก
มาลุ้นกันนะครับว่าคุณครูและนักเรียนนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับ

คุณผู้ชมครับมาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันว่า
คุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบ

ฝึกอาชีพไปได้หรือไม่นะครับ

รับอุปกรณ์ตัดผมหนึ่งชุด

รับอุปกรณ์ตัดผมสองชุด

ทำได้สี่ข้อนะฮะรับ

ฝึกอาชีพกลับไปเลยครับ มาลุ้น

เอาใจช่วยเด็กน้อยและคุณครูด้วยนะครับ

แล้วเพื่อนบางคนแต่งหน้าทำผมเองไม่ได้
ก็ต้องไปร้านมันก็แบบเสียค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ค่ะ

ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ

ท่ารำนี้หมายถึงอะไร
ข้อที่สามท่าดีใจค่ะ

เดียวนะ ถูกครับ
ท่ารำนี้นะครับแสดงถึงความรู้สึกดีใจนะครับ

ถ้าดีใจเนี่ยเป็นการใช้มือซ้ายนะครับกรีดจีบเข้ามานะครับ
หักข้อมือเข้าปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือ
หันเข้าหาใบหน้าให้อยู่ตรงบริเวณปากนั่นเองนะครับ

รับอุปกรณ์ตัดผมหนึ่งชุด
เอาใจเชียร์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ

โรงเรียนอยากได้ห้องตัดผม

เป็นสัตว์เป็นส่วนมีสถานที่เหมือนเหมือนกับร้านตัดผม
ผมเองก็มีความคาดหวัง
ถ้าเป็นไปได้เด็กที่เก่งแล้ว
ตัดผมให้พอก่อนเกษียณได้ยิ่งดีครับ

นักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปยุโรปประจำปีใด
ตอบข้อที่หนึ่งครับคริสตศักราชสองพันหนึ่งครับ

ถูก
ถูก
นักฟุตบอลยอดเยี่ยมของปีนะครับ

คริสตศักราชสองพันหนึ่งนั่นเองนะครับ

ตัดผมสองชุด

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม

เกมเลี้ยงปิงปองเข้าประตูครับ
ผมพาน้องมาร้านประจำหมู่บ้านครับ

ผมเลยพาน้องไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ

ผมเลยหัก แล้วล้มคว่ำไปเลยครับ และโจทย์สำหรับ
เรื่องนี้นะครับก็คือเลี้ยงลูกปิงปองเข้าประ

แต่เด็กน้อยนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสามสิบเจ็ดวินาที
ทำได้สามข้อนะครับรับอุปกรณ์ตัดผมสองชุดและ
ปรับปรุงห้องตัดผมกลับไปเลยครับ
เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนี่แหละครับที่บอกว่าจะคว้ารางวัลสูงสุด
กลับไปโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง ได้หรือไม่ในวันนี้
ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะกับข้อที่เหลือนี้นะครับ
โจทย์เรื่องเกมวิ่งสามขากินวิบากครับ
เวลามีงานกีฬาสีใหญ่ใหญ่
คุณครูเพิ่นก็สิตื่นมาแต่งหน้าทำผมให้เด็กน้อยหลายหลายคน
ถ้าหนูได้มีโอกาสฝึกแต่งหน้าทำผม สิได้แบ่งเบาภาระคุณครูแล้วก็
ช่วยคุณครูได้ค่ะ โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
วิ่งสามขากินวิบากให้ครบทุกด่านภายในเวลาสามนาที
น้องน้ำและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ
นาทีเด็กน้อยใช้เวลากันไปนะครับสองนาทีห้าสิบแปดวินาที เดียว อีกสองวิ
ดีใจด้วยนะครับเห็นเด็กๆและเห็นรอยยิ้มของคุณครูและนักเรียนนะครับที่มาสู้เพื่อโรงเรียนไทยรัฐนะครับวันนี้ทำไปได้แล้วพิชิตโจทย์ไปได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับรับอุปกรณ์ตัดผมสองชุดปรับปรุงห้องตัดผมและปรับปรุงพื้นที่ฝึกอาชีพ ขอบคุณครับ และผู้สนับ
ใจดีที่สุดนะครับคือวีกิฟสมุนไพรรากสามสิบสนับสนุนอุปกรณ์ตัดผมและงบประมาณสำหรับปรับปรุงพื้นที่ฝึกอาชีพให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง จังหวัดนครราชสีมามูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนบาท ยินดีด้วยครับ
คุณครูเป็นตัวแทนดีกว่าอยากจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับเชิญครับ ครับขอบคุณสำหรับเกมต่อชีวิตนะครับที่ให้โอกาสเราแล้วก็ผู้สนับสนุนในวันนี้นะครับที่ได้มอบเงินรางวัลให้กับเราเราจะนำเงินรางวัลไปใช้ประโยชน์ให้กับเด็กๆอย่างสูงสุดครับขอบคุณครับ ขอบคุณและยินดีด้วยนะครับขอบคุณคุณครูและน้องๆทุกๆคน

ต่างได้ในเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
คอมมันชำรุดหนักมาก

ปัญหาของหนูคือไมค์ติดติดดับดับๆเครื่องเสียงไม่ติดบ้าง
โอกาสปรับปรุงระบบสื่อ
น้องฟิล์มและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้